หน้าคดีของแอมนะฮะผู้ต้องหาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
แล้วก็ตอนนี้หลายคนก็จะเรียกเธอว่าแอมไซยานายนะครับ

ล่าสุดครับนายระพีชำนาญเรือครับเป็นผู้ประสานงานเหยื่อคดีแอมไซยาไนด์เนี่ยนะครับ
ก็เดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวนกองปราบครับ

คือคุณระพีเนี่ย เป็นเหมือนกับพี่ชายที่ผู้ตายนับถือ
ผู้ตายคนนั้นก็คือคุณก้อยจำได้ใช่ไหมครับ
คนที่ออกไปทำบุญปล่อยปลาที่ท่าน้ำริมแม่น้ำแม่กลองที่บ้านโป่งราชบุรี
แล้วก็ฟุบสุดท้ายก็เสียชีวิต คุณระพีเอง ค่ะ
ด้วยความที่ก็เคารพรักนับถือกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะฮะ

มาให้ข้อมูลครับกรณีของคุณก้อยหรือว่านางสาวสิริพรเสียชีวิตเมื่อ สิบสี่ เมษา
ช่วงสงกรานที่ผ่านมาในพื้นที่ราชบุรี
หลังจากที่คุณก้อยนั้นไปพบกับแอมผู้ต้องหาในคดีฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
นอกจากนี้ครับเตรียมข้อมูลเหยื่ออีกสองราย
หนึ่งในสองก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในนครปฐม
ส่วนอีกรายยังไม่ยืนยันจะส่งมอบให้กับรองผบตรบิ๊กโจ๊กครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานช่วงสัปดาห์หน้า
เพราะว่าช่วง นี้บิ๊กโจ๊กไปภารกิจที่เยอรมนี ค่ะ
ประเด็นที่ทางทนายของฝั่งผู้ต้องหาบอกว่า
เตรียมจะฟ้องสื่อและคนที่ออกมาให้ข่าว

ใช้เพื่อให้ศาลท่านเชื่อ เรามีหน้าที่พวกเราต้องช่วยกันผมทำคนเดียวไม่ได้ ถามว่าผมกลัวไหมผมไม่ได้กลัว ฟ้องมาเลยนะครับ ฟ้องมาเลย แล้วผมเชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนแต่ละท่านไม่ได้กลัวอยู่แล้วนะครับ เจ้าตัวก็ยืนยันด้วยความมั่นใจแบบนี้

ในขณะที่รองผู้บังคับการปราบรามครับพันธุ์ตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพ
บอกว่าวันพรุ่งนี้ สามสิบ เมษาจะเชิญบุคลากรทางการแพทย์คนหนึ่ง
มีข้อมูลว่าแอมเคยไปปรึกษาถามข้อมูลเกี่ยวกับคนที่มีอาการหัวใจล้มเหลว
ว่าถ้าเกิดคนมีอาการแบบนี้เขาจะมีอาการยังไงเหรอ
จะเชิญคนนั้นนะครับมาสอบปากคำที่เคยให้คำปรึกษากับแอม
ส่วนเรื่องธุรกิจรับจำนำรถของผู้ต้องหาอยู่ระหว่างการขยายผล
จากข้อมูลที่ทราบว่าผู้ต้องหาได้นำรถของนายแด้สามีที่ตายที่อุดร

แต่ในส่วนของผู้เสียชีวิตคนอื่นอยู่ระหว่างการขยายผลนะครับ
ภายในสัปดาห์หน้าคงจะมีความชัดเจนมากขึ้น
เพราะตัวเลขตอนนี้แต่ละสื่ออาจจะไม่เหมือนกัน
ก่อนหน้านี้ตำรวจยืนยันว่ายอดคนตาย สิบสาม ศพ รอดหนึ่ง
แต่หลายช่องก็อาจจะมีตัวเลขบวกขึ้นไป
เป็นสิบสี่บ้างสิบหกบ้างสิบเจ็ดบ้างสิบแปดบ้าง

ครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ร้องเรียนเข้ามา
พบว่าตอนนี้มีมากถึงสิบแปดคน

แต่การสืบสวนมีเพียงแค่สิบสี่คน
ที่สามารถนำมาประกอบสำนวนคดีได้
ที่เหลืออยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลและหาพยานหลักฐานเพิ่ม
ว่าจะเข้าข่ายเป็นผู้เสียหายหรือไม่อย่างไร

อาจารย์ออสอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มเกษตร

เมื่อ วาน สภ. เพื่อหาสาร สายนายในวัตถุพยาน คดีของแอม เนี่ย บ้านโป่ง นะครับ ก็
นะครับ ความคืบหน้าการตรวจสอบพยานหลักฐาน
ส่งวัตถุพยานในคดีการตายของครูออสมาให้ตรวจสอบ
ญาติเขาขอให้ตำรวจรื้อฟื้นคดีว่าการตายของครูออส
จะเกี่ยวข้องไหมกับผู้ต้องหาที่ชื่อแอม
วัตถุพยานที่ส่งมาให้คืออะไรครับอาจารย์ออสบอกว่าคือตู้เย็น
แล้วของที่อยู่ในตู้เย็นทั้งหลาย
สมุนไพรเอยเครื่องดื่มต่างที่แช่ในตู้เย็น
คนบอกเอ้ย ตู้เย็นเนี่ยที่เห็นเนี่ยมันตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ใช่เหรอ

เขาบอกว่าเคสนี้ครูออสตายไปตั้งแต่พฤศจิกาปีหกห้า
แต่ครอบครัวบอกว่าไม่ได้เคลียร์ของในตู้เย็นออกเลย

แล้วปลั๊กตู้เย็นก็เสียบไว้ตลอดไม่ได้ถอดปลั๊กทิ้งแต่อย่างใดนะฮะ
ดังนั้นก็เหมือนกับมีการรักษาสภาพเดิมคงเอาไว้มาจนถึงทุกวันนี้

รู้ผลภายในวันจันนี้รอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมนะฮะ